คุณผู้ชมเรื่องต่อไปนี้เชื่อว่าสะเทือนใจทุกคนที่ได้ฟังแน่นะคะ
เด็กผู้หญิงอายุสามขวบถูกฆ่าเสียชีวิต
โดยมีการเอาดินยัดเข้าไปในปากน้องอะค่ะ

ที่บอกว่าต้องสะเทือนใจเพราะคนก่อเหตุคือพ่อแท้ค่ะ
คือย่า บอกย่าเอกใจแล้วย่าพยายามระวังแล้ว
แต่ครั้งนี้ย่าโดนหลอก เรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ
ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพเด็กผู้หญิงวัยสามขวบเสียชีวิตอยู่ที่ป่ามันสำปะหลัง
อยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ห่างจากหลังบ้านของน้องเนี่ยสามร้อยเมตร
สภาพน้องคือถูกดินยัดเข้าไปในปากอะค่ะ
ร่างกายไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายนะคะ
ได้คุยกับย่าของน้องค่ะย่าเล่าบอกว่าทุกคืนย่าจะนอนอยู่กับหลานสาว

จนกระทั่งตีสี่เช้ามืดวันนี้ค่ะ
ลูกชายรณชัยปานนท์วัยยี่สิบเจ็ดปี
เป็นลูกชายของเธอและเป็นพ่อแท้ของน้อง
ปลุกเรียกบอกแม่แม่ท่อปลาปลาในห้องน้ำแตกแม่ไปดูหน่อย
คนนี้นะคะคนนี้คือรณชัยนะคะรณชัยไปบอกแม่บอกแม่แม่ท่อประปาในห้องน้ำแตก
ไปดูทียายก็เออ
เกิดอะไรขึ้นตกใจอารามตกใจคนกำลังหลับก็ลุกไปดู
ไปถึงอ้าวไม่เห็นท่ออะไรจะแตกเลยยายบอกโอ้โห
เอกใจเลยอะขออภัยย่านะคะย่าบอกย่าย่าใจไม่ดีเลย
วิ่งกลับมาที่ห้องนอนภาพที่ย่าเห็นคือลูกชายกำลังอุ้มหลานสาววัยสามขวบวิ่งออกไป
ที่หลังบ้านมุ่งหน้าไปป่ามันสำปะหลังย่าก็วิ่งตาม
อายุแกก็ประมาณนึงแล้วแกก็วิ่งตามแกก็หกล้มล้มลุกลุกคลาน
กลัวตามไม่ทันเลยรีบวิ่งไปตามเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันตามหา
พอไปเจอหลานก็ไม่ทันแล้วอะค่ะหลานตายแล้วอะ
อยู่กลางไร่มันเลยสภาพคือถูกเอาดินอุดปากด้วย
ส่วนลูกชายตัวดีก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซสีดำหลบหนีไปเลยนะคะ
เรื่องนี้ผู้กำกับการสพลาดยาวบอกว่าคดีนี้เนี่ย
ผู้เป็นย่าให้การบอกว่าลูกชายเนี่ยไปเมาฉลองปีใหม่ชนิดแบบ
ข้ามคืนไม่หลับไม่นอนเลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่เมาเนี่ย
เมาเหล้าหรือว่าเมาอย่างอื่นด้วยตอนนี้กำลังตามจับตัวอยู่นะคะ
แพทย์ตรวจเบื้องต้นไม่มีร่องรอยถูก ถูกทำร้ายเช่นบีบคอหรืออะไรนะครับ
เสื้อผ้าก็ไม่ได้ถูกถอดนะครับ แต่มีดินอยู่ที่ปาก กับจมูก
นะครับมีเศษดินอยู่ช่วงเนี้ยเขาก็กินเหล้าช่วงช่วงปีใหม่เนี่ย
กินเหล้าติดกันหลายวัน แล้วก็วันที่เกิดเหตุเขาก็ไม่นอนทั้งคืนแล้ว
แม่ก็เลยก็ยังสงสัยอยู่ว่ากลัวจะเกิดเหตุก็นะฮะ มีอาการแบบหมายถึงว่าไม่นอนทั้งคืนอะ
คาดว่าจะหนีไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะหนึ่งจากการ สอบถามแม่ผู้ต้องหาก็ว่า
รถมอเตอร์ไซค์ก็มีน้ำมันอยู่ประมาณแค่ลิตรเดียว แล้วก็ไม่มีเงินติดตัวนะครับ